มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีคนขับรถเก๋งสีขาวไม่ยอมหลบทางให้กับรถฉุกเฉิน
ซึ่งเป็นรถพยาบาลนะฮะคุณผู้ชมเหตุเกิดแถวหนองมนต์
ล่าสุดคนขับรถเข้ารับทราบข้อกล่าวหาแล้วเขาบอกว่าเขาตกใจคุณผู้ชม
ตกใจจนทำอะไรไม่ถูกแล้วก็ฝากขอโทษไปยังผู้ป่วยด้วยนะครับ
นายปวิทย์บุญธานีปกรณ์อายุเจ็ดสิบห้าปีท่านนี้เสื้อขาวนี่แหละครับ
ขับรถเก๋งสีขาววันที่เกิดเหตุหลังจากที่มีคนถ่ายคลิปเผยแพร่
เป็นคนขับรถเก๋งสีขาวไม่ยอมหลบให้กับรถพยาบาล
เป็นรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบุรพา บนถนนสุขุมวิทบริเวณ
สี่แยกชนลชายอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
เดินทางมาพร้อมกับลูกสาวต้องบอกแบบนี้
ลูกสาวเป็นเจ้าของรถนะครับก็คือนางสาวทันพิสา
เป็นผู้ครอบครองรถแต่วันที่เกิดเหตุคุณพ่อคือนายประวิทย์เป็นคนขับ
ผู้กำกับการสพเมืองชนบุรีก็ชี้แจงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น

ก็ถึงขั้นกับคนที่อยู่บนรถนั้นต้องลงไปเคาะขอร้องให้ขยับ

พอไปชี้แจงคุณลุงคนนี้ยืนยันบอกว่า
ไม่ได้ตั้งใจไม่ตั้งใจที่จะไม่หลบให้กับรถพยาบาลนะ
แต่ได้ยินเสียงไซเรนเสียงดังมากเลยตกใจ
พอเสียงดังมากตกใจก็ทำอะไรไม่ถูก
อย่างไรก็ตามยอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น
และยินดีจ่ายค่าปรับรวมไปถึงขอโทษผู้ป่วยที่นอนอยู่ที่รถพยาบาลด้วยครับ
คือว่า ช่วงนั้นรถมันเซเลนมานี่มันดังมากเลยผมก็ตกใจ
ผมก็อึ้งใช้สติอยู่คือว่าจะไปทางไหนดีมัน
มันขับไปไม่ได้เลย ครับ มันอึ้งอยู่พักนึง แต่
บอกขอให้คนป่วยหายเร็ว
แล้วเขาว่าไงบ้างเขา เขาบอกขอบใจมาก
คุณลุงพยายามจะหลบแล้วใช่ไหมไม่ได้ตั้งใจเลย ครับครับ ไม่ได้ตั้ง
คือคุณลุงกับลูกสาวเขาบอกว่าเขาเครียดนะ
กับสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันและขอโทษกับสังคมที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับ
พนักงานสอบสวนก็เลยแจ้งข้อหาขับรถกีดขวางการจราจร
เปรียบเทียบปรับไปห้าร้อยบาทนะแล้วก็ตักเตือนคนขับขี่
ซึ่งอายุมากแล้วเนี่ยถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องขับนะฮะ
โดยเฉพาะตอนกลางคืนเพราะว่าถ้าขับแล้วก็ต้องระวัง
แล้วก็มีสติให้มากกว่านี้ที่สำคัญจริงนะคุณผู้ชม
ถ้ามีผู้สูงอายุขับรถเนี่ยการตัดสินใจของท่านเองอาจจะยังไม่ดีพอ
การตัดสินใจอาจจะช้าอาจจะ ไม่ทันไม่ทันการกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในขณะนั้น
ถ้าใครที่ที่บ้านมีผู้สูงวัยอยู่ต้องยอมรับว่าบางคนเนี่ย
ตัดสินใจช้าลงจริงการคิดคำนวณเนี่ยช้าลง
แล้วก็การตัดสินใจแบบที่เป็นเหตุเป็นผลเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะ
ตรรกะมุมมองมันค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะเหมือน กันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอก ถูก ต้องครับ
ถ้าคนในครอบครัวอายุสูงวัยแล้วเนี่ยก็ดูแลกัน
ถ้าถ้าขับไม่ไหวก็ไม่เป็นไรก็อย่าให้เขาขับใช่
อันนี้เจ็ดสิบสองแล้วนะฮะก็ขอโทษขอโพยไปก็ถูกปรับไปตามกฎหมายเรียบร้อยนะครับ